นะฮะมันก็เข้ากับคำที่ว่าเพื่อนมากก็ลากกันไปนะฮะมีคนกลุ่มหนึ่งเขาขับกระบะแต่งซิ่ง
ค่ะจะไปเที่ยวน้ำตกสาธิกาค่ะอ่า
พอไปถึงไม่เจอด่านของตำรวจรถกระบะก็ดัดแปลงมาก็ผิดกฎหมาย
ขอดูใบขับขี่คนขับก็ไม่มีใบขับขี่โดนจับ
แต่คนที่โวยวายไม่ใช่คนขับแต่เป็นคนที่มาด้วยโวยวายด่าตำรวจคุณผู้ชมครับ

ว่าท่าทางเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะคือมันเป็นความชุลมุนวุ่นวาย
เพราะว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ขับรถกระบะแต่งซิ่งกันมา
ไม่พอใจถูกตำรวจเรียกแล้วก็ตรวจแล้วก็ถูกเปรียบเทียบปรับ
เพราะว่าคนขับไม่มีใบขับขี่แล้วก็ดัดแปลงสภาพรถกระบะโดยผิดกฎหมาย
แต่ผู้ชายเสื้อน้ำเงินที่ปะทะคารมกับตำรวจเนี่ย
ถูกตำรวจควบคุมตัวไปที่สถานีตำรวจชุมชนบ้านใหม่จังหวัดนครนายก
เพื่อไปสงบสติอารมณ์และดำเนินคดีฐานหมินประมาทเจ้าพนักงาน
มาทราบชื่อภายหลังผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเล็กอายุสี่สิบปี
คือเขาเนี่ยตอนแรกไม่ได้เป็นไม่ได้ถูกตำรวจจับเลยนะเพราะไม่ได้เป็นคนขับรถแต่มาด้วยกันนะฮะ
แต่น้องที่มาด้วยกันถูกจับฐานดัดแปลงล้อรถเกินเกินซุ้มล้อเป็นการดัดแปลงสภาพรถ
แล้วคนขับคนนั้นก็ไม่มีใบขับขี่ถูกเปรียบเทียบปรับไป สองพัน
ตัวเขาเองมาด้วยไม่พอใจและประกอบกับก็มากันเยอะ
มันก็เลยมีความฮึกเหิมมีพวกมีพวกเก็บอารมณ์ไม่อยู่เขาว่าอย่างนั้น
แต่ว่าพอไปถึงโรงพักผมผมขอโทษครับผมสำนึกผิดแล้วฮะ
สักครู่พวกเยอะไปหน่อยผมก็เลยโกรธแทนแทนน้องที่โดนจับ
ท่าทางก็เปลี่ยนไปแหมหนุ่มหัวร้อนตอนแรกที่แบบเอะอะโวยวาย
สักพักหนึ่งต้องถูกดำเนินคดีคราวนี้ครับนิสัยเปลี่ยนเป็นคนละคน

นั่งสงบเสงี่ยมเจียมตัวเรียบร้อยสุดท้ายนะเดี๋ยวจะมีภาพ
กอดตำรวจครับขอกอดหน่อยผมขอโทษครับตำรวจก็ไม่ได้ถือโทษ
โกรธเครื่องอะไรหรอกนะแล้วก็อยากจะชี้แจงว่าคือถ้าตอนแรกเนี่ย
พูดจาให้มันดีกับตำรวจหน่อยเนี่ยก็คงจะให้อภัยกันได้
ก็คงจะไม่ได้เอาเรื่องเอาความแต่
มาแสดงกิริยาวาจาก้าวร้าวจนตำรวจต้องจับกลุ่ม
นะแล้วถือว่าเป็นการดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้ว
ตำรวจก็ไม่สามารถจะละเว้นหน้าที่ได้ต้องดำเนินคดี
ดำเนินคดีสองข้อหาจากตอนแรกไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ได้โดนจับถูกดำเนินไปสองข้อหา
คือหนึ่งดูหมินเจ้าพนักงานและสองขัดขืนการจับกลุ่ม
ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไม่ถึงน้ำตกนะฮะ
ไปตกอยู่ที่สพเนี่ยฮะ เรียบร้อยครับ
อยู่ดีไม่ว่าดีแกว่งเท้าหาเสี้ยนซะงั้นนะคะ ครับ